มีหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบปีเขาเป็นคนรักเพื่อน
แต่สุดท้ายวันนี้ต้องมาตายเพราะว่าไปเคลียร์ใจให้เพื่อนรักนะคะ
นี่คือภาพนาทีจุดเกิดเหตุที่เขาไปเคลียร์ใจให้เพื่อนรัก
แต่สุดท้ายโดนยิงดับเจ็ดนัดด้วยกันค่ะ
จุดเกิดเหตุนะคะอยู่ในพื้นที่สพพนัฐนิคมค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมา
ตำรวจรุดไปตรวจสอบดูอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเช่านะคะ
ในพื้นที่ตำบลบ้านเสิร์ชอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นห้องแถวสิบห้องติดกันนะคะคุณผู้ชม
แต่จุดที่คนตายโดนยิงอยู่ห้องหมายเลขหก
รวยรินอยู่พยายามยื้อชีวิตแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ทราบชื่อคนตายคือนายอัศนัยวัยสี่สิบปี
บริเวณเหมือนกับจุดที่โดนยิงเนี่ยเขาโดนยิงหลายจุดเหมือนกันทั้งที่หน้าอกซ้ายจุดสำคัญหนึ่งนัดแขนซ้ายหนึ่งนัดเอวข้างซ้ายสองนัดแล้วก็บริเวณลำตัวอีกรวมเบ็ดเสร็จเจ็ดนัดด้วยกันนะคะ
แม้ว่าจะพยายามช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดก็สิ้นใจตาย
ทีนี้จากการสอบถามนายกฎคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเก็บของกลมๆเงยๆเก็บของอยู่แล้วจู่ๆโอ้โหมีเสียงดังปั้งปั้งปั้งขึ้นเหมือนกับเสียงประทัด
แต่ตัวเขาเองมั่นใจว่านั่นไม่ใช่ประทัดเป็นเสียงปืนมาจากห้องเช่าอย่างแน่นอนตัดสินใจวิ่งออกมาดูค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเห็นคนเจ็บนอนหายใจรวยรินก่อนที่จะมีการประสานกู้ภัยเข้ามานำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ตัวเขาเองบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นจุดที่มีการนั่งดื่มเหล้ากันเป็นประจำก่อนหน้านี้ก็จะเปิดร้านขายส้มตำพักหลังมาก็เปิดเป็นเหมือนกับตั้งกินเหล้ากันเป็นบ้าเล่นน่ะนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนกับมอเตอร์ไซค์หลายคันขี่เข้าออกบริเวณห้องเช่าตัวนี้แหละซึ่งเขาก็ไม่รู้นะคะว่าเหมือนกับคนตายไปมีเรื่องกับใคร
ขณะที่แม่ของคนตายค่ะนางนิตยาวัยหกสิบสองปีเธอบอกว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดีรักเพื่อนก่อนโดนยิงเนี่ยเหมือนกับแม่เนี่ยนะคะรู้ว่าลูกชายไปเคลียร์ใจให้กับเพื่อนสองคนคือเพื่อนที่ชื่อว่านายแล้วก็เพื่อนที่ชื่อว่ามายพาคนตายไปเคลียร์ใจให้แต่สุดท้ายโดนยิงดับค่ะฟังเสียงแม่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ
คนแถวบ้านเนี่ยเขาให้ไปเคลียร์เรื่องกันนะเออเขามีเรื่องกันให้ลูกชายแม่น่ะไปเคลียร์ แล้วนี้ไปถึงเขาก็ยิงเลย ไม่ได้คุยอะไรกันหรอกถึงเขาว่ายิงมาเลยถามว่าทำไมต้องฆ่าลูกแม่ด้วยลูกแม่มาทำอะไรให้ ครับ ไม่ได้ได้คุยอะไรเลย อืม อย่างนี้คุณแม่อภัยไหมตำรวจจับได้ ไม่อภัยสักอย่างเลย จ้า ไม่อภัยเนาะ

ขอให้ตำรวจจับให้ได้นะครับเพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีลูกเล็กด้วยอายุสามขวบเองนะครับ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ